พาไปที่มุกดาหารค่ะสองผัวเมียสุดงงนะคะ
เพราะว่ากลุ่มชายชะกันเนี่ยอ้างบอกว่าเป็นตำรวจกองปราบ
บุกเข้าไปไปซุ่มจับยาคุณผู้ชม
แต่ไม่มีหลักฐานแสดงตัวตนใดทั้งสิ้นนะคะ
ชาวเน็ตเขาบอกว่าเขาถามกลับไปว่ามือปราบเนี่ย
ปราบสัมภเวษีหรือว่าปราบปรามยาเสพติดกันแน่

เจ้ามาเบิ้งดูดันบ้านจะใสครับ ว่าเจ้าสิมาเข้าซุ่มตัวที่บ่ได้เด้อ อ้างว่าจะไปซุ่มจับยานะจุดเกิดเหตุคือบ้านของคุณเสถียรโพชัย
อายุสี่สิบเก้าปีภายในซอยตาดแคนตำบลในเมืองอำเภอเมือง
มุกดาหารเหตุการณ์เกิดคือเมื่อวานเนี่ย
สักประมาณเกือบหกโมงแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
เราไปสอบถามเลยนะคุณเสถียรคุณเสถียรเล่าให้ฟังบอกว่า
ตนเองเนี่ยเก็บขยะอยู่หน้าบ้านจู่ก็มีกลุ่มชายชะกันประมาณสามคน
ลงมาจากรถกระบะแล้วก็เดินเข้ามาที่บ้านของตนเอง
ตัวเองก็เลยถามกลับไปมาทำไมกลุ่มชายชะกันบอกว่ามาซุ่มจับยา
ตนก็เลยบอกว่าเฮ้ยซุ่มจับยาทำไมมาซุ่มที่ผม
ทำไมไม่ไปซุ่มที่อื่นจากนั้นกลุ่มชายชะกันนะคะ
ทะลุไปหลังบ้านเอาล่ะประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ
คุณเสถียรเองก็กลัวว่าจะโดนยัดยาไงจู่ก็เดินทะลุไปหลังบ้าน
คุณเสถียรก็เลยตามไปค่ะแล้วก็ผลักชายคนดังกล่าวออกมาหน้าบ้าน
แล้วถามว่ามาทำไมก็ถามคำถามเดิมนั่นแหละค่ะ
พวกนี้ ก็พยายามตอบคำถามเดิมก็คือมาซุ่มจับยา
คุณเสถียรถามกลับไปว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
คุณเสถียรขอดูบัตรประจำตัวปรากฏว่ากลุ่มชายไม่ให้ดูค่ะ
แล้วก็บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่กองปราบหลังจากนั้นก็ไปเลยค่ะ ไปเลยนะคะ
ขึ้นรถกระบะออกไปจากบ้านคุณเสถียร
ซะงั้น คุณเสถียรก็เลยนำคลิปนี้ค่ะ
มาแจ้งความกับร้อยเวรโรงพักเมืองมุกดาหาร
เพื่อให้ติดตามกลุ่มชายที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่กองปราบ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ